พูดถึงเรื่องของคัสโนว่าเนี่ยต้องพูดถึงชื่อของหนุ่มคนนี้
หนุ่มชาคริสแย้มนามพระเอกไม้เลื้อยของเราคนนี้แหม
มีข่าวออกมาอีกแล้วค่ะแว่วออกมาว่าจะแต่งงานแบบสายฟ้าแลบกับแฟนสาวนอกวงการซะแล้ว สิ
มาดูความเคลื่อนไหวจากปากของหนุ่มชาคริสกันหน่อย
วันนี้เนี่ยเจ้าตัวเขาฝากข้อความผ่านผู้จัดการส่วนตัวส่งตรงมาจากสปปลาวกันเลยนะคะ
บอกว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นผมรับทราบแล้วครับตอนนี้ผมทำงานอยู่ต่างประเทศ
ไม่สามารถให้สัมภาษณ์ใดได้ส่วนในเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจนั้น
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน
ผมขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวและผมจะมาชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง

ซึ่งขณะนี้ชาคริสก็อยู่ระหว่างการโปรโมทธุรกิจใหม่อยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ถ้าหากทราบวันเวลาและสถานที่ที่จะชี้แจงเรื่องดังกล่าวต่อสื่อมวลชนแล้ว
ผู้จัดการส่วนตัวก็จะรีบแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
มาดูฝากเพื่อนกันบ้างแก๊งเป็นต่อกวนเพื่อนสนิทของหนุ่มชาคริส
ก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องข่าวดีดังกล่าวบอกว่าได้มีโอกาสเจอว่าที่เจ้าสาวของชาคริตแล้วด้วยนะ
แล้วก็สัมผัสได้ว่านี่แหละเป็นความรักที่ชาคริสจริงจัง
และเชื่อว่าถ้าหากชาคริสพร้อมจะมาเปิดเผยข่าวดีในเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ส่วนตัวทุกคนยินดีเสมอที่เห็นเพื่อนมีความสุขค่ะ
ก็คือแฟนที่พาออกมาก็คือคนนั้นแหละแฟนที่เขาพามาแนะนำให้รู้จักก็คือคนนั้นแหละ
คือเรื่องความรักเขาจริงจังตลอดอยู่แล้วคือเรารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้เขาจริงจังนะฮะ
คือทุกครั้งที่เขาคบใครเขาจริงจังเขาหวังถึงทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
พอทุกวันนี้เขาโตขึ้นเขาเริ่มเข้าใจมุมมองความรักมากขึ้นมันเป็นเรื่อง
ความสุขเราก็มีความสุขด้วยอยู่แล้วคือคือเรา
อยู่กันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วฉะนั้นเราก็มองเห็นน่ะเขามีความสุขในเรื่องที่ดีอะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเลยแล้วก็เออเราก็ดีใจไปกับเขาด้วยอะ พี่อุ๊ดอยู่ไหนคะ ไม่บังอยู่ โอเคอย่างที่นั่นแหละพี่เกลือพูดไป นะคะ ก็ ค่ะ
ถ้าเกิดเราเห็นเพื่อนแบบมีความสุขเราก็มีความสุขแหละคนเป็นเพื่อนกันถ้าเกิด
ว่ายังไงความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน

จะเกิดขึ้นจากอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันเกิดขึ้นจากความรู้สึกดีของคนสองคน

ใช่พี่ชาคริสเองเขาก็จริงจังกับความรักในทุกครั้ง
ที่สำคัญก็คือความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งสวยงามนะคะ

เดี๋ยวรอติดตามดูอีกทีว่างานวิวาจะมีขึ้นจริงหรือเปล่า
จะมีวันที่แปดจริงหรือไม่นะ